ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
เศรษฐีป้ายแดง
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้พาไปค้นหาเส้นทางรวยของเจ๊เจียนโจ๊กนางเลิ้ง
หญิงแกร่งที่สร้างตำนานความอร่อยริมทางมากว่า สามสิบสาม ปี
รายได้หลักหมื่นต่อวัน
ล้วงสูตรลับเมนูพื้นบ้านกับคุณนายไก่ใต้น้ำ
ที่ใช้วัตถุดิบรวมกันเกือบแปดสิบกิโลกรัม
ปลดหนี้หลักล้านได้ภายในเวลาสามปี
เคล็ดลับความสำเร็จของพวกเขาคืออะไร

จุดเริ่มต้นของพวกเขาต้องฝ่าฟันอะไรมาบ้าง
ให้เฮียป้องและน้องจ๊ะพาไปหาคำตอบกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้อง
ของคนอยากรวย เศรษฐี ป้าย แดง กับรายการเศรษฐี ป้ายแด ง
วันนี้ครับอยู่ที่แยกนางเลิ้ง

เราพาคุณผู้ชมนะคะ มาชิมร้านริมทางที่อร่อย
เขามีแบบทีเด็ดนะคะไม่ว่าจะเป็นโจ๊ก
ต้มเลือดหมู หรือว่าก๋วยจับน้ำใส เฮ้ เฮ้

ขอชื่อร้านได้ไหมแต่พูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ย
เจ๊กเจียนโจ๊กนางเลิกอะ
เจ๊เจียนโจ๊กนางเลิ้งร้านอร่อยริมทาง
ร้านเด็ดร้านดังย่านนางเลิ้ง
ที่เขาขายมานานกว่าสามสิบสามปี

มีทั้งโจ๊กหมูสับต้มเลือดหมูและก๋วยจับน้ำใส

ที่อดีตเนี่ยขายเพียงวันละหม้อ
รายได้สองร้อยถึงสามร้อยบาทเท่านั้น
แต่วันนี้กลายเป็นร้านดัง

บุกไปขอเคล็ดลับความรวยกันเลยครับ

เป็นร้านที่เมนูน้ำใสอย่างเดียวใช่ไหมคะแม่
แม่จะขายโจ๊กขายต้มเลือดหมู

ต้มเลือดให้ไม่ขาวโดยใช้เกลือและใบเตยสดมาต้ม
พร้อมกับเลือดหมูใช้เวลาประมาณสิบนาทีเรา

และไม่มีกลิ่นคาวแบบนี้แล้วล่ะครับคุณ
ผู้ชม อีกหนึ่งทีเด็ดครับ หมูสับร้านนี้ ค่ะ
บอกว่ามีสูตรการหมักที่เรียกว่าไม่ธรรมดา ให้เจ๊เจียนเปิดเผยเคล็ดลับการหมักหมูหน่อยไหม อ่า ได้

ก็จะส่งต่อให้เป็นหน้าที่ของน้องอาร์ม

ดีให้ได้ดูกันนั่นก็คือ ร้านกุ้งอบวุ้นเส้น
หม้ออยู่ในตลาดเจ็ดร้อยไร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ที่นี่เนี่ยเขาขายดีดี
ขนาดที่ว่ายังเปิดร้านไม่ทันเสร็จดี
ก็มีลูกค้ามายืนรอต่อคิวซื้อกันแล้วล่ะครับ

แบบนี้เห็นทีต้องเข้าไปคุยกับพี่ยุทธ

ว่าแต่ว่าทำไมถึงต้องชื่อ
กุ้งอบวุ้นเส้นเคาะหม้อด้วยล่ะครับ

ลูกค้าของเราเนี่ยมันมีทั้งลูกเด็กเล็กแดง
แล้วพอดีผ่านหน้าร้านเรียกแม่เรียกพ่อ
แม่ร้านนี้ร้านนี้ที่เคาะหม้อที่เคาะหม้อ
มันเป็นอะไรที่แบบน่าจะเอามาเป็นการตั้งชื่อร้าน
ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นเคาะหม้อ
เอ้าทำไปเคาะไปจนกลายมาเป็นชื่อร้านเลยล่ะครับเนี่ย
แล้วเมนูอบวุ้นเส้นของที่ร้านมีอะไรบ้างล่ะครับ
เมนูของเราก็จะมีหมูล้วนๆแล้วก็มีหมูกุ้งธรรมดา
แล้วก็รวมพิเศษทะเลก็จะมีหมูมีหมึกมีกุ้ง
เห็นลูกค้ามายืนรอเยอะแบบนี้วันวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่กันล่ะครับ
เนี่ย รายได้ต่อวันก็คือถ้าคิดเป็นหม้อ
ถ้าคิดเป็นหม้อก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหม้อถึงสองร้อยหม้อต่อวัน
โอ้โห ขายดีขนาดนี้แสดงว่าเรื่องรสชาติเนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่
แบบนี้มีเคล็ดลับการทำกุ้งอบวุ้นเส้นยังไงบ้างล่ะครับ
เริ่มต้นเลยนะครับเราก็จะมีน้ำมัน
น้ำมันงาของเรานะครับในการที่จะรองหม้อ
เราก็จะใช้หมูสไลด์ซึ่งเราไม่ใช้มันหมู

ซึ่งซอสปรุงรสนั้นเป็นซอสที่เราคิดค้นขึ้นมาเอง
ไม่ว่าจะเป็นขิงข่ามีพริกไทยมีน้ำซอสมีน้ำปรุงรสนะครับ
แต่เราไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการอบต่อหม้อ
นาทีนิดๆเราจะทำสดใหม่หม้อต่อหม้อครับ
แล้วไปเอาสูตรการทำกุ้งอบวุ้นเส้นนี้มาจากไหนล่ะครับ
เราไม่ได้มาจากไหนเราอาจจะได้เสน่ห์ปลายจวักจากคุณแม่
เพราะคุณแม่เป็นคนที่ทำอาหารเก่งแล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นมาเอามา
แล้วเราก็มาลองผิดลองถูกในการชิมของเราครับ
จึงเป็นสูตรของกุ้งอบวุ้นเส้นของเราโดยเฉพาะครับของเคาะหม้อ
แต่เส้นทางชีวิตของพี่ยุทธ์ก่อนที่จะมาขายกุ้งอบวุ้นเส้น

เห็นว่าเคยผ่านการทำอาชีพมาหลายต่อหลายอย่าง
ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเคยลำบากหนัก
ให้พี่ยุทธช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ เหนื่อยที่สุดท้อที่สุด
มันก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่ย่ำแย่
ทำให้บ้านบ้านเรือนของเราที่เคยมีไว้
ก็จะต้องยอมขายทอดตลาดไป
เพื่อที่จะให้ตัวเองยังมีลมหายใจมีชีวิตต่อได้
จนสุดท้ายแล้วก็มาเจอกุ้งอบวุ้นเส้น
มันช่วยให้เราเลี้ยงชีพช่วยครอบครัวของเรา
แต่นอกเหนือจากความขยันอดทน
และฝีมือการทำกุ้งอบวุ้นเส้นที่อร่อยเหาะ
จนทำให้ลูกค้าติดอกติดใจแบบนี้
ที่สำคัญก็ยังต้องมีสิ่งยึดเหนียวจิตใจเพิ่มเติมกันอีกด้วย
อย่างพ่อแก่ที่พี่ยุทธ์ห้อยคออยู่นั่นแหละครับ
นะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญขององค์องค์พ่อแก่นะครับ
ผมก็ไม่คาดคิดว่าผมได้มายังไง
มีคนนำเหรียญพ่อแก่เนี่ยมาให้ผม
เมื่อรับไว้แล้วเราเคารพเราบูชา

ไม่ว่าเราจะเดินทางไปทำงานหรือเดินทางไปที่ไหนก็แล้วแต่เราจะเกิดความมั่นใจแต่ถ้าเราไม่มีเราไม่ได้แฝนพ่อแก่องค์นี้มันมีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะก้าวขาออกนอกบ้านได้

อันนี้มันเป็นความรู้สึกของส่วนตัวนะครับ
ถ้างั้นให้พี่ยุทธ์ช่วยฝากข้อคิดในการค้าขายไว้หน่อยครับ
สำหรับผมผมมิกล้าแนะนำนะครับ

งานทุกงานทุกสิ่งทุกอย่าง
มันอยู่ที่ตัวของเราเอง
จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้มีความมุมานะ
อย่าไปหวังโชคชะตา

จากกุ้งอบวุ้นเส้นเคาะหม้อกันไปแล้ว
ช่วงหน้าเราจะกลับมาเฉลยเคล็ดลับ
หมักหมูสับของร้านเจ๊เจียนโจ๊กนางเลิ้ง
จะเป็นยังไงห้ามพลาดสักครู่เดียวครับ
เศรษฐีป้ายแดงมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันอีกแล้วครับ
เพียงกดไลค์และแชร์เพจเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วแสดงความคิดเห็น
แนะนำร้านเด็ดในดวงใจที่อยากให้เราไปถ่ายทำ
พร้อมใส่แฮชแท็กเศรษฐีป้ายแดง
เปิดเป็นสาธารณะก็ลุ้นรับของรางวัลสีสวยใส่แล้วรวย

ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพัน
แชร์กันเข้ามาเยอะนะครับ

ถึงกับ เอาผู้หญิงคนนั้นมาบ้าน
ทุกข์มากนะอยู่แบบเนี้ยสภาพจิตใจนี่คือย่ำแย่มากแล้ว

ตรงนั้นตรงขาเนี่ยประมาณสิบเข็มแล้วค่ะ

คือในหัวสมองเราเนี่ยมันจะตึงตลอดเวลา
คือมันจะคิดว่าวันนี้เจ้านี้เราจะเอาที่ไหนมาให้เขา

อย่างนี้เลย เศรษฐีป้ายแดง

วันนี้เราอยู่กันที่เจ๊เจียนโจ๊กนางเลิ้ง

มาเปิดเคล็ดลับขั้นตอนการหมักหมูสับ
ที่ประกอบไปด้วยซีอิ๊วขาวน้ำเปล่าแป้ง
พริกไทยขาวป่นนำมาเทผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันกับหมูสับ
จากนั้นก็แช่เย็นเก็บไว้ประมาณหกชั่วโมง
เราก็จะได้หมูสับแบบนี้แล้วล่ะครับ

หมักหมูลงในไอ้ซุปนี่อีกทีนึงคือ

นานไหมคะเนี่ยแบบแบบหมูจะสุกอะไรเงี้ยประมาณสองนาทีครับ
ประมาณสองนาทีฮะ สองนาที สุก สุกแล้วเนี่ยว้ายอันแรกลงไปแล้วสอง นาทีแล้วสุกแล้วขึ้นได้
อย่างเงี้ยเหรอคะใช่ครับ อีกหนึ่งเคล็ดลับความอร่อยของร้านเจ๊เจียน
ก็คือน้ำซุปหม้อนี้นี่แหละครับโดยทุกวันทางร้านจะต้องต้มน้ำซุปวันต่อวัน
โดยเริ่มจากการต้มน้ำแล้วนำน้ำสต๊อกหม้อเดิมมาผสมครึ่งหนึ่ง
จากนั้นเติมเล้งกระดูกหมูปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเกลือผงปรุงรส
น้ำตาลกรวดรากผักชีและใบเตยสดเคี่ยวนานสามชั่วโมง
เราก็จะได้น้ำซุปที่หอมอร่อยแบบนี้แล้วล่ะครับซึ่งหม้อนี้ก็จะถูกนำมาเป็นน้ำซุปที่ต้มไส้ตับหัวใจและหมูสับนั่นเองล่ะครับ
เปิดด้วยต้มเลือดหมูก่อน จ้ะ อะได้ขอชิมน้ำก่อน
น้ำใสที่มีความเข้มข้นและมีกลิ่นของพริกไทยเยอะของหนูอะ
โอ้ชอบเลย ชอบเลยอร่อยเลยอันนี้
อร่อยหมูสับก็คือเข้มข้นแล้วก็ไม่ไม่ได้เค็มเรียกว่าอร่อยหอมหอมกินแล้วนวลนวล
เข้าทางคือเหมาะกับกินตอนเช้ามากตื่นมา ไปทำงานเนาะแล้วนี่จะบอกเลยว่าก๋วยจั๊บนี่นะ ใช่ค่ะ
หมูกรอบทั้งข้างในเนี่ยไม่คาว แล้วมันเขาเรียกว่ามันเสริมส่งกันอะมันเข้ากัน
เลือดของคุณแม่นะคะจะมีกลิ่นของใบเตยและที่สำคัญเลยเนี่ยไม่คาวเลยทุกคนอร่อยมาก
อีกหนึ่งทีเด็ดนะฮะของร้านเจ๊เจียนนะครับ โจ๊กข้าวนุ่มมาก เออ
กล่อมแล้วก็หอมพริกไทยมาถึงโรยแนะนำต้องโรยพริกไทย อืม อิ่มอ
กับเมนูเด็ดจากร้านเจ๊เจียนโจ๊กนางเลิ้งกันไปแล้วเรียกว่าไม่แปลกใจเลยล่ะครับ
ที่คนเนี่ย รุมได้ตลอดเวลาแต่กว่าเจ๊เจียนจะมีความสุขและยิ้มได้ขนาดนี้
อดีตเนี่ยก็เรียกว่าเป็นหญิงแกร่งที่สู้ชีวิตมาโดยตลอด
พอเริ่มจากการขายโจ๊กข้างถนนรายได้วันละแค่สองร้อยถึงสามร้อยบาท
แล้วอะไรทำให้เจ๊เจียนถึงประสบความสำเร็จจนมีทุกวันนี้ได้ล่ะครับ
กว่าจะมีร้านที่มั่นคงแข็งแรงขายดิบขายดีอย่างนี้
ก็ผ่านอะไรมาเยอะสู้มาไม่น้อยเหมือนกัน
คือเมื่อก่อนเนี่ยอาม่าเขาขายอาหารอยู่แล้ว
อาม่าคือแม่ของแม่หรือแม่ของแม่สามี

ใช่ก็หลังข่าวเจ็บมันคนสูงวัยอย่างเงี้ยอายุเยอะแล้วเขาไม่ส่ง
ก็บอกไม่ไหวแล้วก็บอกว่าให้ลูกมาช่วยทำนะ
แล้วก็ลูกหลานบางคนก็ขายด้านหน้า บางคนก็ขายก๋วยเตี๋ยว ค่ะ ค่ะ
แม่ก็บอกว่าแม่ขายโจ๊กกันแล้วกัน

ประมาณได้วันละสี่ห้าร้อยบาทเนี่ย

พอไหมแม่การแบบใช้จ่ายชีวิตประจำวัน

จนถึงลำทำงานให้เสร็จก่อนแม่ถึงจะไปโรงพยาบาล
คือทำคนเดียวหมดเลย ลูกคนที่สองนี่ได้ข่าวมาว่าคือแบบรัก ใช่เมื่อก่อนไม่มีผู้ช่วยนะคะ
จนน้ำค่ำอะเฮียไหลไหลไหลไหลจนแบบ ยังไม่ไป ยังไม่ไปด้วยนะ ล้างเสร็จ ล้างจานยังไม่เสร็จ
จานนี้เสร็จก่อนแล้วไปโรงพยาบาล คุณหมอบอกว่าไงคะ หมอบอกเห็นหัวเด็กแล้วนะคุณแม่ อายนี่เนี่ยคนเนี้ย คนไหน ใช่นี่ แม่ก็เริ่มมาคนเดียวนะเฮีย ยกมือคนไหนยกมือคนนี้ คนที่สอง
แล้วก็เลี้ยงลูกอีกสามคนด้วยกัน
ตอนนั้นคุณแม่ลำบากขนาดไหนคะ
ถึงกับว่าคุณแม่ทำคนเดียวไม่มีผู้ช่วยเลยค่ะ

แต่ว่าป๊าเขาเลือกที่จะแบบว่าสนุกสนานกับเพื่อนฝูงอะ
เขาเขาจะไม่ค่อยใส่ใจครอบครัว
คือป๊าเคยมาช่วยเลี้ยงลูกไหม

สามีที่อดีตเป็นคนชอบดื่มและเมา
ในที่สุดก็ทำให้เกิดปัญหารอยร้าวในครอบครัว
ป๊าเนี่ยติดปาร์ตี้มากเฮีย

ตอนนี้ดื่มทุกวันนี้ดื่มหนักไหมคะ

หนักจนกลับมาบ้านเนี่ยเคยมีทะเลาะกันบ้างไหม?

แต่สักพักหนึ่งพอสักพักหนึ่งเขาก็เริ่มดีขึ้นค่ะ

ที่หนูรู้สึกว่าถ้าเราเป็นผู้หญิงเราทนไม่ได้
ก็คือคุณพ่อเนี่ยค่อนข้างจะเจ้าชู้
ถึงกับเอาผู้หญิงคนนั้นมาบ้านอะ
นัดมาบ้านเลย แม่ เอาละ

เออ แล้วเขาก็ผู้หญิงเขาก็นั่งแท็กซี่ลงมา

เพราะว่าแม่ก็ทุกข์มากนะอยู่แบบนี้
สภาพจิตใจนี่คือย่ำแย่มากแล้ว
ถ้าวันนั้นนะแม่หนีไปแม่สบายคนเดียวคือความลำบากตกที่ลูกทั้งสาม
คนอ่าเขามีเขามีครอบครัวใหม่มาเขาก็ต้องมาไม่รักลูกใช่ไหมคะแม่ก็ได้เลือกที่จะอดทนค่ะ
จริงๆหลักของเจ๊เจียนนี่ผมฟังก็รู้แล้วห่วงลูกที่สุด ทนทุกอย่างเพื่อลูก ห่วงลูก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่สุดแล้วทุกวันนี้คุณพ่อเลิกปาร์ตี้เลิก เจ้าชู้หรือยังคะ ค่ะ เลิกแล้วค่ะ
ที่ทำให้แม่ต้องหยุดขายโจ๊ก

คือไงซัดเข้ามาในร้านนี้เลย จาก

โทษนะคะตรงขาเนี่ยประมาณสิบเข็มแล้วค่ะ

โอ้ เพราะมัน อักเสบ เอาแล้วแล้วแล้วใครใครมาขาย
ให้ลูกชายช่วยดูค่ะใช่

เรามาถามน้องอาร์มเลยว่า

ใช่ครับอยู่ครับแต่ผมอยู่แถวๆนี้

คือเห็นแหละแต่ว่ามันทำไม่ถูก

เคยคิดแบบว่าจะทำโจ๊กแล้วแบบว่าเนี่ยพอรถติดๆเอาโจ๊กไปขายอย่างเงี้ยมีไหม ลองครับตำรวจจับรอบนึง ตำรวจทำมาจับทำไมคะอย่างเงี้ย ในฐานะที่ทั้ง
กิจการร้านก็ฝ่าฟันกันมาทั้งเรื่องครอบครัวอันนี้ฝากข้อคิด
ครับ ถ้าคิดจะเปิดกิจการคือธุรกิจทุกอย่าง
คือการลงทุนคือการเสี่ยงนะคะ ครับ แต่ถ้าเราไม่เสี่ยงเนี่ย
เราจะไม่ทราบว่าเราจะมีผลสำเร็จหรือไม่
เพราะฉะนั้นก้าวแรกเลยเราต้องกล้าเสี่ยง
เราก็บอกว่าเราต้องซื่อสัตว์กับลูกค้านะคะ

คัดสรรสิ่งคุณภาพดีๆไป

รับรองจะต้องประสบความสำเร็จนะคะ

สี่ สาขาสองก็อิสรภาพยี่สิบครับ ครับ
แล้วก็สาขาสามเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น เจ็ด ครับ
สาขาสี่เซ็นทรัลพระรามสองครับ
สุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ

ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแต่ก็ไม่เคยย่อท้อเลยนะครับ
สำหรับเจ๊เจียนโจ๊กนางเลิ้ง
เราก็ขอเปลี่ยนอารมณ์มาที่ความเข้มข้นของน้ำซุปร้อน
กับชาบูบุฟเฟ่กันบ้าง
ซึ่งวันนี้เรายังคงจัดหนักจัดเต็ม
ให้คุณได้อิ่มจุกในราคาเพียงสามสิบสองบาทเหมือนเดิม
แต่จะเป็นที่ไหนให้น้องใบตองพาไปกันเลยครับ
อิ่มจุก สามสิบสอง บาทมาแล้วจ้า
วันนี้นะคะใบตองพาทุกคนมาอยู่ที่หน้าร้านเจริญรสชาบูสาขาปิ่นเกล้านะคะ
บอกเลยว่าร้านนี้เขาเป็นร้านชาบูบุฟเฟ่สองชั่วโมง
ราคา สองร้อยสิบเก้า บาทที่คุ้มแสนคุ้ม
เพราะว่าเขามีวัตถุดิบให้เลือกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวสไลด์หมูเครื่องในเครื่องเคียงลูกชิ้นต่างๆ
และก็ทานได้ไม่อั้นแบบจุกเลยนะ
ใครอยากอิ่มจุกแบบนี้บอกเลยตั้งใจฟังกติกาให้ดี
แต่ว่าไฮไลท์ของที่นี่เขาบอกว่าอันนี้ค่ะทุกคน
หมูลาวา วิธีการทานเนี่ยเขาบอกว่าให้เราตีไข่ลงไป
เหมือนประหนึ่งว่าทำไข่เจียวหมูสับแล้วก็ทำแบบนี้นะคะ
อร่อยจริงอะมันเหมือนไข่มันไปเคลือบหมูอีกทีอะ
อันนี้เป็นปลาที่ลวกในซุปหมาล่านะคะ
อร่อย
และนี่คือเมนูอิ่มจุกของเราในวันนี้นะคะ
บุฟเฟ่สองชั่วโมงในราคา สองร้อยสิบเก้า บาท
แต่ให้คุณจ่ายเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมโทรศัพท์มือถือของคุณให้ดีค่ะ
สาม สอง หนึ่ง ขายค่ะ
ตอนนี้สัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นมาที่หน้าจอแล้วนะคะ
รีบๆเซลฟี่ภาพของคุณเองได้เลยค่ะแล้ว
ส่งมาร่วมสนุกกันได้ที่ Facebook Fanpage เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะจ๊ะ
ถ่ายค่ะ โพสค่ะ แฮปเลยค่ะ
ภาพไหนโดนใจกรรมการ สิบ ภาพนะคะ รับไปเลยนะคะ
โปรโมชั่นอิ่มจุก สามสิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ
และสำหรับใครที่อยากจะมาอิ่มจุกแบบใบตองแบบนี้ก็แนะนำให้มากันได้นะคะ
ร้านเจริญรสชาบูสาขาปิ่นเกล้าค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงไปจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ
แล้วตอนนี้กลับไปติดตามความสนุกกับรายการเศรษฐีป้ายแดงกันต่อค่ะโพส
คุ้มขนาดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเฟซบุ๊คแฟนเพจของเราไว้ด้วยนะจ๊ะ
แต่จากชาบูบุฟเฟ่ที่วัตถุดิบแน่นล้นขนาดนี้เราขอไปต่อกันที่อาหารพื้นบ้าน
แต่รสชาติเนี่ยเด็ดไม่เป็นสองรองใครอย่างไก่ใต้น้ำกันบ้าง
แค่ชื่อก็ดูแปลกแล้วล่ะครับแล้วเขาขายดีขนาดไหนเราไปหาน้องใบตองกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองมารายงานตัวแล้วนะจ๊ะ
และเศรษฐีป้ายแดงวันนี้ที่ใบตองจะพาไปเนี่ย จะพามาอยู่ที่นี่เลยค่ะ ตลาดหน้าเซียรังสิต
เพราะที่นี่เขามีร้านขายอาหารเยอะแยะมากมายนะแต่ว่ามีอยู่ร้านหนึ่งที่ขายอาหารพื้นบ้าน
ขายดีมากๆชื่อว่าร้านคุณนายไก่ใต้น้ำ
เขาขายดีขนาดที่ว่าสามารถปลดหนี้หลักล้านได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ สอง ปีกว่าๆเท่านั้น
แน่นอนว่าต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะตามใบตองมาเลย
แม่วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศพาน้องใบตองมาบุกกันที่ตลาดหน้าซีรังสิต
แต่มีอยู่ร้านหนึ่งที่ขายดีทำกันสดที่ตลาด
ลูกค้าเนี่ยมายืนรอซื้อตั้งแต่ร้านยังตั้งไม่เสร็จเลยนะ
ร้านที่บอกนั่นก็คือคุณนายไก่ใต้น้ำ
ที่วันวันหนึ่งเนี่ยเขาใช้วัตถุดิบรวมๆกันเกือบแปดสิบกิโลกรัมและพริกแกงที่ทำกันสดๆแบบวันต่อวันใช้มากถึงสี่สิบกิโลกรัมขายแค่สามชั่วโมงหมด
อะไรจะขายดีขนาดนี้เขาทำได้ยังไงตามน้องใบตองไปคุยกับคุณแม่หงวนกันเลยครับ
จะบอกว่าเมื่อกี้นับเงินนับทองอยู่ก็เลยไม่กล้าทักทายแต่ลูกค้าแน่นมากเลย ร้านไก่ใต้น้ำสงสัยมากเลยว่าไก่อยู่ใต้น้ำตรงไหน
วิธีทำวิธีทำเราจะใช้เป็นหม้อคอยาวนะตั้งแล้วก็จะเอาไก่ไว้ข้างล่างแล้วก็เอากระมังใส่น้ำแล้วก็เทินข้างบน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

แหมเอาจริงอยากรู้สูตรเด็ดเคล็ดลับขออนุญาตบุกเข้าไปดูหน่อยได้ไหมคะแม่ ได้ค่ะได้
ขายดีขนาดนี้เนี่ยในทุกเช้าแม่งวนก็จะเตรียมเครื่องแกงจากที่บ้าน
ซึ่งส่วนผสมเครื่องแกงก็จะมีคาตะไคร้ใบมะกรูดขมิ้นกระเทียมหอมแดง
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกแม่สาย
ซึ่งแม่งวนบอกว่าพริกแม่สายเนี่ยจะให้รสชาติที่เผ็ดแบบพอดีพอดีไม่เผ็ดมากจนเกินไป
จากนั้นก็นำพริกแม่สายไปต้มในน้ำร้อนเพื่อให้พริกนุ่มขึ้น
เมื่อเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็นำลงเครื่องปั่นได้เลยครับ

แล้วนำมาปรุงรสด้วยเกลือและผงปรุงรส
แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อย
พร้อมที่จะไปขายกันที่ตลาดแล้วล่ะครับ
แต่ตอนนี้คงต้องรอให้แม่งวนเตรียมวัตถุดิบ

ใครอยากได้เคล็ดลับการทำไก่ใต้น้ำ
อดใจรอสักครู่เดียวครับ
แม่ กิฟโดนจับยาไอ

ศาลก็บอกว่าโทษคือประหาร

แล้วเราทำไงตอนนั้นรายจ่ายเยอะ
อ้วน อ่า
เห็นว่ามีเจ้าหนี้สิบกว่าเจ้าเลยเหรอ

หมดหนทางแล้ว เศรษฐีป้ายแด
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง

ก็มีภารกิจที่จะต้องไปช่วยแก้ห่วงจุ้ย
ให้กับกิจการร้านค้าต่างกันอีกแล้ว
ซึ่งวันนี้เราไปกันที่ร้านข้าวแกงมารวย

ซึ่งที่นี่นะครับเขาก็มีกับข้าวให้

แต่ทำไมยังแอบมีปัญหาเรื่องของการเงิน

ครับ สวัสดีครับ แม่คูณ ใช่ไหมครับ สวัสดี ค่ะ ค่ะ

ทีนี้กินซิงแสเนี่ยวัดมาแล้ว
ว่าบ้านหลังเนี้ยองศามันดีมาก
แต่มันมีผิดอยู่สามจุดเท่านั้นเอง
บ้านหลังนี้ที่วางผิดก็คือหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จุดศักดิ์สิทธิ์ของเราล่ะหลังพิงทิศเหนือ

ผิดเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันเป็นห้องน้ำ
อยู่กลางบ้านด้วย ซึ่งในหลักฮวงจุ้ยเนี่ย อ่า
ไหลหมดหาเงินเก่งยังไงมันก็ยังมีสิ่งอันเป็นไป
ที่จะต้องสูญเสียเงินก้อนนี้ไป

อันนี้ผิดนะครับก็ ผิดก็คือว่า อ่า
ห้ามวางไว้อยู่เหนือประตูที่ ลอดไปลอด มา อ๋ออ๋อ อ๋อ

ถ้าทำได้ที่สิงแสแนะนำแบบนี้นะครับรับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
ได้เห็นวิธีการแก้ห่วงจุ้ยเสริมความเห็งเพิ่มความปังกันไปแล้ว
เรากลับมาอยู่กันที่ร้านคุณนายไก่ใต้น้ำกันอีกครั้ง
หลังจากที่เราได้เตรียมเครื่องแกงกันเสร็จไปที่เรียบร้อย
ก็ได้เวลาที่แม่งวนจะมาเผยเคล็ดลับการทำไก่ใต้น้ำที่ทำง่ายง่าย
ใช้เวลาไม่นานทำกันสดในตลาดแบบนี้เลยล่ะครับ
โดยที่แม่งวนจะเริ่มจากการใส่เครื่องแกงที่เตรียมมาจากบ้านลงไปก่อน
ตามด้วยน้ำมันและไก่บ้านผัดให้เข้ากันและเคี่ยวต่อจนไก่สุก
ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีส่วนเมนูอื่นอื่นก็จะมีวิธีการทำที่เหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นหมูป่าใต้น้ำหรือเครื่องในใต้น้ำก็จะเริ่มจากการใส่เครื่องแกง
น้ำมันและเนื้อสัตว์ลงไปผัดแบบนี้เหมือนกันนั่นเองล่ะครับ
หอมมากแม่คุณผู้ชมแม่จะทำสดๆหน้าร้านแบบนี้เลยนะ
แล้วคือทุกวันนี้แม่ก็จะเอาเครื่องแกงมาที่หน้าร้าน
ก็คือเนี่ยเราปรุงรสมาเสร็จสำเร็จเลย คือใส่ตรงนี้ก็คือไม่ต้องเติมอะไร
แค่ปรุงให้สุก ซื้อวัตถุดิบอะไรต่างๆเนี้ยเราไปตลาดเองไหม ใช่ค่ะ
ใช่ไปตลาดเองเลือกไก่เอง มันต้องเป็นไก่บ้าน เราต้องเป็นไก่บ้านไหม
ทำไมต้องเป็นไก่บ้าน อ่า ไม่เละ อะหอมมากขนาดนี้แล้วหนูก็ไม่รู้จะหนูช่วยแม่ทำอะไรได้มากกว่ากัน ไก่บ้านเนื้อมันจะไม่เหนียว ไม่ยุ่ย ใช่
และตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องใบตองจะมาชิมพร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ
ที่จะมาลิ้มลองความอร่อยของร้านคุณนายไก่ใต้น้ำ

แต่ว่าเอาจริงก็ทานเผ็ดไม่ค่อยได้

อันนี้คือเป็นไก่ใต้น้ำที่เป็นไก่บ้าน

กลิ่นรู้เลยว่ากินเข้าไปแล้วต้องแบบแซ่บมาก
อืมหอมมาก เป็นไง

คือรสเขาเข้มข้นอะมันมีกลิ่นเครื่องแกงหอม

เนื้อไก่มันจะไม่แน่น อันนี้คือเนื้อแน่น
แล้วไม่เละ แล้วก็หอมพวกสมุนไพรแบบพวกข่าตะไคร้ใบมะ
กูดอะ แม่ไหวไหม แม่ไหวไหม เอาคำ เล็ก ๆอะตับไก่ค่ะตับไก่ ค่ะ แม่ ใช่ หนูขอเป็นเฮ้ยเจอหัวใจอะแม่ อืม ไหวอะ ต่อไปค่ะ อันนี้ ก็เครื่องใน แล้วแต่ ชอบใช่ไหมคะ เออกิน
ซะจะได้เป็นคนมีหัวใจ เติมที่เติม อืมต่างกันตรงที่ว่าเครื่องในมันจะมีความกรึบๆใช่ไหม แต่พริกแกงเขาอะเหมือนกัน แต่ถ้าชอบความฉ่ำๆอะไก่ฉ่ำกว่า อืม อืม อืม
อันนี้คือ อ่า อันนี้ก็คือหมูป่า
เอาเลยแม่เลือกเลย ใช่ หมูป่าตอนนี้ก็เริ่มหากินยากแล้วนะ
หมูป่าเนี่ยหกสิบบาท จริงเอ้ยจริงเหรอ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

ก็คือบางเจ้าเราก็จ่ายพร้อมต้นพร้อมดอก บาง เจ้าเราก็จ่ายแต่ดอก อ่า ตกลงวันหนึ่งเนี่ยเราต้องจ่ายกี่บาท ห้าพันหกร้อยบาท ก็หกพัน แล้วหาได้กี่บาทตอนนั้นอะ เหลือตังค์สี่ร้อยบาทเครียดไหมตอนนั้นอะ เครียดถึงขั้น ขั้นไหน โอ้ยเครียดมาก มาก มาก คือมาก มันมันเป็นอย่างนี้มัน คือในหัวสมองเราเนี่ยมันจะตึงตลอดเวลา คือมันจะคิดว่า วันเนี้ยเจ้าเนี้ยเราจะเอาที่ไหนมาให้เขา วันนี้เจ้าเนี้ยเราจะเอาที่ไหนมาให้เขา
แล้วเจ้านั้นล่ะเอาเจ้านี้ทวงแล้วพร้อมกันนี้คือเราเครียดอ่ะเครียดเราก็ไม่มีที่ลงอ่ะค่ะสิ่งที่เราทำได้ก็คือคนรอบข้างเราก็คือแลกสามีก่อนคือเข้าบ้านเนี้ยเรด้าตรงกันไม่ได้เลยหายใจก็ด่าอ่ะใช่ทุกอย่างเลยก็คือทีนี้ก็เป็นก็เหมือนเขาก็คืออยู่ในบ้านเราไม่สบายใจร้อนเหมือนร้อนใช่ค่ะพอพอหันไปห

แล้วเราทำไงคะ ก็ก็ไม่ประกันไม่ทำอะไรเลยวันที่ศาลตัดสินน่ะ ก็ไปนั่งฟังเพราะตอนนั้นแฟนก็กลับมาพอลูก โดนจับแฟนก็กลับมาอะไรเงี้ย แล้วศาลก็ตัดสินศาลก็บอกว่าโทษคือประหารเราก็แบบโห อืม ค่ะค่ะ อ๋อค่ะประหารเราก็แบบไม่พูดอะไรเลยเราก็เลยก็ เลย ก็เห็นก็นั่งอยู่ตรงนั้นเพราะว่าก็นิ่งๆจากคนปกติที่เด็กพูดเยอะๆเขาก็จะ นิ่งเขาก็จะนั่งนิ่งๆนั่งฟังเขาเป็นความผิด ลูกเป็นไงตอนนั้นเห็นลูกไหม เขาเป็นยังไงบ้าง อืม
แรกอะไรอย่างเงี้ยคือนู่นนั่นแล้วลดโทษลงมาก็เหลือยี่สิบห้าปี ยี่สิบ ห้าปีก็คือตรงนั้นคือไม่มีใครพูดอะไรเลย สามีก็พูดอยู่คำนึงว่า ถ้าลูกติดยี่สิบห้าปีอะคือไม่ได้เจอลูกแน่ๆ ค่ะ แม่จำวินาทีที่ไปเยี่ยมลูกครั้งแรกได้ไหมคะเห็นว่าไม่คุยอะไรเลย สอง เดือนไปบ่อยมากแต่ไม่ พูดอะไรกันเลยเหรออืม ใช่ คือ คือ ไปไปอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ทุกอาทิตย์เลยแต่ไปก็คือแค่ยกหูโทรศัพท์แล้วก็
เรื่องทุกอย่างเลยเนี่ยมันเกิดจากเราคนเดียวเลย
ถ้าเกิดว่าวันนั้นเราไม่เริ่มต้นจากการไปยืมเงินเพื่อน

ตัดสินใจที่แบบแย่ใส่อารมณ์กับลูก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะทำให้เขาไม่เตลิดอะไรอย่าง
ใช่ถ้าเราแบบว่าหันมาคุยกับเขาดี
หรือว่าแบบเราคุยกับเขาแบบไม่ใส่อารมณ์
ใช้เหตุผล ไม่ใช่ใช้เหตุผลคุยกับเขาอะไรเงี้ย

คือเหมือนเราคิดเยอะเนี่ยเราขายของเสร็จเนี่ยค่ะ

หลานก็ก็คุยไปเรื่อยหลานหลาน

รู้เรื่องอะไรสองขวบขวบกว่าสองขวบอะไรอย่างเงี้ย

หลานก็คุยก็คือไม่ได้เข้าหัวเราก็ขับรถไปเรื่อย

แม่แม่มาทำไมที่นี่อะไฟสวยจังอะ

ไปโผล่อีกทีสะพานพระนั่งเกล้า

กับหลานเนี่ยกระโดดลงไปเนี่ยคือมันจบ
คิดว่าปัญหาทั้งหมดมันจะจบตรงที่ ไม่มี เราละ ไม่มีหลานละ ไม่ ตรงที่ เรา ใช่ ใช่ใช่

ใช่ใช่หลานพูดว่า แม่ไฟสวยจัง
เราอยากเอาไฟไปติดที่บ้านเราเนาะอย่างเงี้ย
หลานพูด ใช่ เราก็ได้สติขึ้นมาเลย
เราก็เลยคิดว่ามันไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยลงไปถามที่นี่ที่ไหนอะพี่อะไร

ไกลจากที่เราขายของเยอะมาก ตรงนี้มันเซียรังสิต ใช่ ใช่ค่ะ
คิดอะไรได้ตรงนั้นเป็นจุดเปลี่ยนอะไรได้ที่ว่า ไม่เอาละกลับบ้านดีกว่า
หลานเลยค่ะ คำพูดของหลานเราจะต้องทำทำร้ายหลานเหรออะไรอย่างเงี้ย คำพูด
คือความคิดของเราตรงนั้นคือแบบ ใช่คือแบบ เฮ้ยไม่ได้หรอกอย่างนี้ไม่ได้ ฮึดขึ้นมาเลย
ก็เลยแบบ อะขับรถกลับมา อืม ผ่านมรสุมชีวิตอะไรมาก็มากมายนะแม่เนาะ
ไม่เป็นไรอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่
แล้วอะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แม่ตัดสินใจว่าหนี้นอกระบบทั้งหมดที่ฉันยังมีเนี่ย
มันเหลือชีวิตฉันที่ฉันต้องจัดการทั้งหมดละ อืม อืม หาทุนเพื่อที่ขายน้ำพริก
เราขายน้ำพริกแต่ทีเนี้ยเราต้องส่งหนี้วันหนึ่งอะห้าพันกว่าบาท
มันเยอะมากนะ ใช่คือห้าพันกว่าบาทเราก็เลยทำยังไงล่ะ
ดีหน้าบ้านเขานั่งกิน เราก็ถามเขาแล้ว
อะไรอะป๋าแกก็บอกเลยไก่ใต้น้ำไง
บอกอะไรคือไก่ใต้ น้ำ ไม่รู้จักค่ะ เขาก็อธิบายเลยมันเป็นอย่างนี้อธิบายทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อะไรเงี้ย แม่ไม่ รู้จักใช่ไหมตอนนั้นอืม ค่ะ
ยังไงล่ะ ใช่ ปิ๊งเลยเราแบบเฮ้ยแล้วก็ทำแล้วเขาเอา มาให้เราชิม ได้ไอเดียเลยเหรอ ปิ๊งเลยเหรอ นี่แหละ
อ่า เออ อร่อยอะ คือวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราลองซื้อไก่มาทำเลยแล้วก็ อะไรยังไงใส่อะไรยังไงบ้างทำแล้วเอออร่อย
แล้วแม่มาตั้งขายที่นี่เลยเหรอ แทนน้ำพริกเลย อ๋อ ใช่ค่ะ ไม่ไม่แทนก็คือเราจองอีกล็อกนึง
ใช่ไก่ สิบโล ขายสองถาดก่อน เออ หมด ไก่สิบโลเยอะนะ หมด ไหมวันแรกเฮ้ย
เร็วด้วย แล้วมันไม่เคยบอกใครว่าจะขายแต่ว่าขายหมดเนี่ยนะ ใช่
แม่จำได้ไหมว่าวันนั้นได้เงินเท่าไหร่
ใช้เวลานานแค่ไหนที่เราขายไก่ใต้น้ำแล้วปลดหนี้จ่ายเจ้าหนี้ไปเจ้าหนี้ไป

หมดแล้ว โอเคก็คือเป็นการเพิ่มช่องทาง
การหาเงินให้กับตัวเองจากที่มันได้แค่ช่องทางเดียว
เพิ่มอีกร้านมันก็จะได้เงินสองช่อง
สำหรับคนเป็นหนี้ฝากบอกสำหรับคนที่เป็นหนี้
และทุกข์ใจเหมือนเราอะวันนั้นอะ

แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือใจเรานี่แหละ
จิตใจของเรา เองใช่ คือเราสู้คือแบบ เอาวะ

ผมว่าวันนี้น่าจะได้แง่คิดเนาะในการใช้ชีวิต

ร้านไก่ใต้น้ำนะคะที่ตลาดซีรังสิตค่ะ
เปิดทุกวันค่ะจากบ่ายสามโมงค่ะถึงสองทุ่มค่ะ
วันนี้ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ
น้ำผลไม้น่ากินมาก
หรือเราจะกินอย่างอื่นก่อนถึงร้านนะ

ลากขึ้นมากินบนบก หลังจากที่เราลงไปน้ใช่